ร้องได้ให้ล้าน

เจอแต่คนรวยๆหน้าตาสวยมากมี
แต่คนใจดีๆไม่เห็นมีเลยสักคน

ร้องได้ครับ
ร้องได้ให้ร้าง
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน

ผลักดันให้มาถึงจุดนี้ค่ะ
ในจุดที่ได้รับแล้วค่ะ
สองหมื่น สุดท้ายที่กรุงเทพศิลปินคุณ
เป็นเพลงของคุณสู่สองเพลงแล้วนะครับที่คุณสายฝนได้ร้องให้พวกเราฟังมา
ไปนี้ที่ผมจะเปิดอินโทรให้ฟังเนี่ยมันเป็นเพลงที่สามของรายการ
ถ้าพร้อมแล้วนะครับอินโทรเพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท

เป็นไงคะพี่สายฝนเคยร้องบ่อยไหมคะ
เคยร้องค่ะต้องไหวต้องสู้เพื่อน้องค่ะ
ฟังอินโทรไปแล้วครับคุณสายฝนสำหรับเพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท
คุณสายฝนครับ ตกลงว่า จะสู้หรือจะหยุดครับ
สู้สู้สู้

สู้ค่ะ
ตอนนี้มาถึงตัวช่วยกันบ้าง
คุณสายฝนจะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ใช้

ใช้ค่ะ
คุณสายฝนเลือกได้ก็คือแผ่นที่หนึ่ง

มาดูซิว่าตัวช่วยนี้จะช่วยได้หรือไม่นะครับ

ตัวช่วยแผ่นที่หนึ่งก็คือ

คนที่จะให้เราติดต่อเนี่ยเป็นใครคะคุณสายฝน

ฮัลโหลค่ะ

นี่เป๊กกี้นะคะเป๊กกี้ศรีธัญญากับคุณป่านุ่มสันติศุกร์นะคะ
เราโทรจากรายการร้องได้ให้ล้านจากไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองค่ะ
ตอนนี้คุณพี่สายฝนมาร่วมร้องเพลงเล่นเกมกับเรา

เกมกี้ฟังอินโทรก่อน
เอาล่ะคุณเกดฟังอินโทรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เป๊กจะให้คุณเกดคุยกับคุณพี่สายฝนนะคะ

เกดเพลงนี้เกดร้องได้เปล่า
ร้องตั้งแต่ต้นเหรอครับพี่ อะพี่
พี่สายฝนอยากฟังท่อนไหน ท่อนกลางค่ะคุณเกดหลังบ้านฉันมีที่ดินอยู่บ้าง ท่อนกลาง
ห้าตารางวา ฉันขอแม่มาทำเป็นสุสาน อ่า
ถูกลิ้นไฟรัก ลิ้นชายลวง ไม่ลุกลามทรวงจนแหลกลาน อยากมีสุสาน ความรักดำ ค่ะ อ้าว

นะ
เต็มที่ สำหรับเพลงนี้ มาดูกันนะครับคุณผู้ชมทางบ้านเอาใจช่วยคุณสายฝนด้วย เต็มที่ค่ะ ค่ะ
มาถึงเพลงที่สาม มูลค่าสี่หมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สามเพลง มาครับ
บ
หลังบ้านฉันมีที่ดิน อยู่บ้างห้าตารางวา ฉันขอแม่มา ทำเป็นสุสาน
ถูกพิษไฟรักลิ้นชายลวง ไม่ลุกลามสวงจะแหลกลาน
อยากมีสุสานความระกำ รอมรั้วทำสมประตูติดป้ายให้คนร่ำลือ
สถานนี้คือสุสานคนช้ำ เก็บหัวใจไร้ซึ่งวิญญาณ
หยุดทรมานทรกรรม
อยู่อย่างคนช้ำตายดีกว่า
ขุดหลุมไว้ก่อนตอนฉันยังเป็น ไม่ต้องบอกปูนซีเมนต์ทับหน้า
หวานใครก็ได้ช่วยเอาดินกลบหลุมฝังศพฉันด้วยนะ
วันเธอวิวาคือวันฉันตาย
หลังบ้านฉันเป็นป่าช้าคนเศร้า เงียบเหงาเยือกเย็น
ฉันขอยึดเป็นที่พึ่งสุดท้าย
อยู่หรือตายไม่ต่างกันนัก อุทิศความรักและหัวใจ
เป็นปุ๋ยต้นไม้ ยัง
เป็น บทเพลงที่ภัยร้อที่สุดเลยตั้งแต่เคยฟังมา
ถ้าทำสำเร็จนะครับในเพลงนี้ สี่หมื่นบาทนี่

สามารถที่จะเยียวยาครอบครัวนี้ได้ไประยะหนึ่งเลยทีเดียว
ขอให้ผ่านฉลุยนะพี่นะ
มาดูกันครับสำหรับเพลงที่สาม
มูลค่าสี่หมื่นบาท
คุณสายฝนร้องได้หรือว่าร้องผิด
เพลงที่สาม มูลค่า สี่หมื่น บาท คุณสายฝนร้อง ได้ครับ

คนอยากก่อนนะ
อยู่บ้านกันเคยมาทำอะไรกันอย่างนี้

พี่สายฝนถ้าหนูเป็นพี่นะ

ม
เป็นหนูนะหนูจะเดินลงไปเลยแล้วหอมคืนเพราะว่าเราเท่มาก
ตอนนี้เราเท่มากเรามีเงินสั่งให้หยุดทำงานได้สักอาทิตย์สองอาทิตย์เลย
เพราะว่าเรามีเงินตอนนี้สี่หมื่น
พี่ อย่ายอมอย่ายอมให้เขามาเอาเปรียบเรา
โดยการวิ่งขึ้นมาหอมแก้มเราโดยเราไม่รู้เนื้อรู้ตัว

ตอนนี้คุณสายฝนเนี่ยมีสี่หมื่นแล้วนะครับจากเพลงสุสานคนช้ำ
เราไม่ช้ำแล้วล่ะเห็นไหมล่ะแป๊บสามเพลงแล้วนะ
เนี่ย ดีใจไหม ดีใจค่ะ รู้สึกดีใจค่ะ รู้สึกไงบ้างพี่

ดีให้เขากินนะคะ อืมเอานมดีๆมั่งนะ คือซื้อนมแล้วก็ไม่ต้องผสมน้ำเลยงวดนี้
ให้กินนมเพียวเลยนะโอ้ชื่นใจคนเป็นแม่นะพี่นะวันนี้เดี๋ยวเราจะพักกันก่อน
แล้วเดี๋ยวให้พี่กลับมาสู้ใหม่ในครั้งหน้า วันนี้ก็ฝ่าฟันจนมาถึงครึ่งทางฝันที่บอกกับเราไว้ว่า
ต้องการหนึ่งแสนบาทจากรายการของเราเอาไปเยียวยาครอบครัวเอาไปใช้หนี้ก็มาติดตามเป็นกำลังใจนะครับ
เอาใจช่วยนะครับคุณสายฝนกันในคราวต่อไปนะครับก็เป็นกำลังใจกันได้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เลยนะครับ
สำหรับรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับทางไทยรัฐทีวีช่อง๓๒ทุกบ่ายโมงเสาร์อาทิตย์
วันนี้พวกเราต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะ
พอเปลี่ยนท่อเนี่ยน้ำในในหัวก็จะจะลดลงไปเยอะไหม ยุบเลยค่ะมีแต่กระโหลกตรงเนี้ยกระหม่อม อ่าแต่ตรงข้างๆกันอยู่ ตรงกระหม่อม
ขอบคุณครับ